เอามาดูกันต่อที่ดาวร้ายหัวโล้นกันหน่อยดีกว่า
หลายคนถ้าเห็นหน้าเนี่ยคุ้นหน้ากันอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่ากี่เรื่องกี่เรื่องต้องมีพี่จรบราโวกับบทตัวโกงตัวร้ายค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วแกน่ารักนิสัยดีนะจ๊ะ
คือมีเคราวมัดเข้มดุดันแต่ชีวิตจริงน่ารักนะคะสำหรับพี่จอนบราโว
อายุตอนนี้ห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะแต่ยังดูหนุ่มแน่นอยู่นะ
แล้วก็น้อยคนจะรู้ด้วยว่าก่อนหน้านี้พี่จรเขาเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนนะคะ
เล่นละครมากว่าสามสิบปีค่ะแน่นอนว่าบทร้ายบทตัวโกงยังอยู่กับพี่เขาอยู่
ยังไม่คิดโบกมือลาวงการอย่างแน่นอนจ้าหล่อจังเลยอะอืม
ก็เคยเล่นฟุตบอลนะครับเป็นเขาเรียกว่าอยู่สโมสรสินธนา
หลังก็อายุเยอะแล้วครับก็คอยเป็นคนจัดตัวให้กับน้อง
ค่ะก็คือแบบเราแขวนสตั๊ดแล้ว ครับผมครับ
แต่มาแจมบ้าง มาแจมบ้างครับโดยเฉพาะฟุตบอลการกุศล
งานละครปีนึงมีกี่เรื่องของพี่จอนเนี่ย
ปีหนึ่งไม่เยอะครับผมนะฮะปีนี้ก็มีมีอยู่บ้างไม่เยอะมาก
เริ่มมาตั้งแต่ยุคเก่าๆยุคกันตนานะครับก็มีเล่นได้ได้ได้ตลอดครับ
แกก็หล่อสมวัยเนาะค่ะอีก